นกกระจอกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามต่อให้ตามความคืบหน้าให้
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะมีคุณแม่ของเด็กผู้หญิงรายหนึ่ง
ร้องทุกข์เอาไว้บอกว่าลูกสาวอายุสิบเอ็ดปี
ถูกคนสนิทพาไปล่วงละเมิดทางเพศและค้าประเวณี
ลูกสาวติดเชื้อซิฟิลิสต์
น้องบีนามสมมุตินะคะอยู่ชั้นปห้าอายุสิบเอ็ดคนนี้แหละค่ะ
โดนนางสาวเอเป็นพี่สะพ้ายหลอกไปขายบริการหลายครั้ง
ถ้าไม่ยอมทำตามให้คนมาทำร้าย
ก่อนหน้านี้น้องก็อยู่ที่บ้านปกติแหละ
แต่ก็จะมีกลุ่มเพื่อนก็คือลูกพี่ลูกน้องที่เล่นอยู่ด้วยกัน
บางครั้งน้องก็ไปนอนค้างที่บ้านของลุงและบ้านของนางสาวเอพี่สะพ้ายคนนี้
ไม่คิดว่าน้องจะโดนแบบนี้นะคะแม่บอก
ไม่มีใครรู้ว่าเขาพาน้องไปตระเวนข้างนอกพาไปค้าประเวณี
เพราะเช้าน้องก็กลับเข้าบ้านแล้วก็ไปเรียนตามปกติ
จนไม่มีใครเอกใจแต่ล่าสุดที่แม่เอกใจขึ้นมาก็คือ
น้องมีอาการตุ่มขึ้นตามตัว และมีกลิ่น ครับ
ก็เลยพาไปหาหมอน้องร้องไห้และยอมเล่า
แจ้งความเอาผิดพี่สะพ้ายนะคะที่หลอกน้องไป
รวมถึงผู้ชายอายุสามสิบปีประมาณสามรายที่ไปล่วงละเมิดทางเพศน้อง
ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าน้องติดเชื้อ
แล้วน้องประจำเดือนไม่มาสองเดือนแล้วไม่รู้ว่าตั้งคันหรือเปล่า
สภาพจิตใจน้องตอนนี้คือนอนซึมกลัวมากไม่กล้าไปโรงเรียนอายเพื่อน
คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าหลังจากไปแจ้งความเอาไว้
เหมือนกับถูกคุกคามด้วยถูกดักทำร้ายด้วยแม่ต้องหอบลูก
หนีตายออกจากบ้านนี่ค่ะนี่คือเรื่องราวที่โพสต์เอาไว้
ในเฟซบุ๊คแฟนเพจข่าวนกกระจอกนะคะ โอ้โหตอนนั้นใครเห็นเรื่องราวนี้นะ
บอกอะไรจะน่าสงสารขนาดนี้ ใช่ค่ะทีมข่าวของเราเห็นข่าวนี้ก็
เลยตามเรื่องให้อะไปถึงโรงพยาบาลเลยนะคะไปถึง
โปรดติดตามตอนต่อไป

ครับก็ต้องถามเด็กนั่นแหละ อืมใช่